เรื่องที่อดีตนักเตะต่างชาตินะครับของสโมสรทั้งสามคนก็เป็นพวกบราซิลทั้งหมดนะครับคือ
โรลันอลอนโซแล้วก็ซานโต๊ด
ไปฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายนะครับมูลค่ารวมกันแล้วเนี่ยสามคนเนี่ยแปดสิบสามล้านบาทเศษนะครับ
คนหนึ่งก็ได้ประมาณสักยี่สิบล้านบ้างก็มีสามสิบกว่าล้านก็มีนะครับ
โดยอ้างว่าถูกยกเลิกสัญญาแบบไม่เป็นธรรมครับ
ซึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นระหว่างปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบห้า
แล้วก็เป็นการฟ้องร้องผู้บริหารชุดเก่าและชุดใหม่นะครับ
เข้าบริหารเนี่ยก็เจอเรื่องนี้บอกว่าไม่สามารถนะครับที่จะหาเงินมาชำระหนี้สินได้
จึงตัดสินใจประกาศยุบทีมในที่สุดครับก็ปิดตำนานนะครับ
ยอดทีมแดนใต้อย่างภูเก็ตนี่แหละครับ